เราได้เห็นพี่เขาโซโลกีต้าลิกีต้าให้ดูแล้ว
ดิฉันจะทดสอบประสาทหูของพวกเรากันหน่อยดีกว่า
ได้ ว่าเสียงต่อไปนี้ที่คุณผู้ชมที่พวกเราได้ยินเนี่ย
มันจะเป็นเสียงอะไรไปทดสอบเสียงกันเลยค่ะ
ฟ้าร้อง
น่าจะเป็นเสียงของคุณแม่บ้าน

ก็ไม่รู้แต่ว่าให้คุณผู้ชมไปดูดีกว่าว่าภาพเฉลยของเสียงนี้คืออะไรค่ะ
โอ้โหไฟไหม้แล้ว

นี่คือการจุดประทัดรูปแบบใหม่ค่ะคุณผู้ชม
ที่เรียกได้ว่าโลกต้องจำอย่างแน่นอน

นี่ค่ะคุณดูค่ะกระบวนการทำประทัดของเขา
เด็กก็อาจจะกลัวก็ได้นะคุณนะ
จากที่เคยเล่นลูกโป่งเห็นอย่างนี้แล้วอาจจะกลัวใช่ไหมคะ
แต่ว่าจะบอกว่ามันเป็นไอเดียสุดบันเจิดของพี่น้องชาวจีนเขานะ
เพราะว่าเนี่ยเขาโพสต์คลิปขึ้นมาเป็นบรรยากาศที่ประเทศจีนนะคะ
เขาก็โพสต์บอกว่าเฮ้ยคิดได้ยังไงอะพี่
ก็จริงของเขานะคิดได้ยังไงการจุดประทัดแบบนี้
วิธีการค่ะคุณผู้ชมก็คือเป่าลูกโป่งหลายลูกแล้วก็เอามามัดใส่เชือก
ให้เป็นสายยาวแบบนี้นะคะจากนั้นก็หาเครื่องกั้นนะคะ
หาอะไรที่มันมากั้นแล้วก็ให้ลูกโป่งนี้นะคะมันลอดผ่านไป
โดยการที่เราดึงเชือกต้องติดเข็มหรืออะไรต้องติดเข็มไว้ด้วยค่ะ
ตรงที่มันจะผ่านเพราะว่ามันจะได้ทำให้ลูกโป่งแตก
แล้วพอถ้าเรายิ่งดึงเชือกไวกระชากเชือกไวมันก็จะดังเร็วดังรัวมาก
คือใช้แรงงานคนเยอะขึ้นแบบนั้น

ค่ะคุณต้องการจะให้เสียงรัวขนาดไหนคุณก็สาวไวเอา
นึกถึงตอนเด็กที่เล่นแข่งเหยียบลูกโป่ง
อันนั้นน่ะเหยียบลูกโป่งแต่บางทีเหยียบไม่โดนไง ค่ะโดดเหยียบ
เขาชอบจุดประทัดกัน ใช่ในช่วงตรุษจีนเดี๋ยวก็จะมีการจุดประทัดกันแล้วใครที่เห็น
ไอเดียแบบนี้ลองไปปรับใช้ดูไหมคุณ ฉันคิดว่าน่าจะใช้ได้จริงๆนะแต่ว่าคือลดมลพิษแต่ว่า เพิ่มคางทูม คือมันอืม เพราะอะไรคะ เป่าลูกโป่งนาน เขามีเครื่องช่วยเป่าน้องใบตองปะโถ
เมืองไทยอาจจะเป็นไอเดียดีที่คุณจะไปปรับใช้กันได้

ฉันก็ไม่แน่ใจว่าจะทำกันได้จริงมากน้อยแค่ไหนนะ
แต่ก็เอามาให้ดูว่าเขามีการทำขึ้นมาจริง
นี้ก็มีนะเป็นไอเดียนะฮะ
อันนี้ลูกโป่งหรือว่าโดน